การละเล่นสบ้าที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีของคนไทยเชื้อสายมอญ
เป็นการละเล่นที่ไม่เน้นว่าจะต้องเอาแพ้หรือชนะ
มีกติกาการเล่นที่จะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย
มักเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
จับคู่ประลองฝีมือการล้อสบ้าที่ล้อเรียบไปกับพื้น
ไม่ใช่รูปแบบของการทอยให้ไกล
พอจะไปกระแทกลูกสบาหลักที่ตั้งไว้
การล้อไปกับพื้นจะมีความยาก
เพราะพื้นที่เล่นเป็นลานดิน
จึงทำให้แต่ละฝ่ายต่างสลับแพ้สลับชนะกัน
ซึ่งสร้างเสียงหัวเราะสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน